ทีนี้ค่ะยายสมควรค่ะก็คือคุณยายของน้องชมพู่
เป็นคุณแม่ของป้าแตนนะคะไปให้กำลังใจป้าแตน
สมควรบอกว่าคือยายได้ยินมาว่าป้าแตนเป็นลม
แล้วก็กินข้าวไม่ได้เลยตั้งแต่ลุงพลถูกออกหมายจับ
แล้วก็ถูกจับมาอยู่ที่โรงพักเนี่ยค่ะยายสมควรก็เลยไปให้กำลังใจนะคะ
ยายสมควรบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับลุงพลนะครับ
แต่ไหนก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ยังให้กำลังใจทุกฝ่าย
ให้กำลังใจแม่ชมพู่ด้วยเพราะว่าแม่ชมพู่ก็คือผู้ที่สูญเสียลูกสาว
ณแตค่ะนายนารินหลาโพก็บอกว่าเมื่อเช้าพาแม่ก็คือยายสมควรนะคะ
ไปที่โรงพักเพราะว่าอยากจะไปให้กำลังใจป้าแตน
ส่วนลุงพลเนี่ย ยายสมควรขอไม่แสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
เพราะว่าไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับลุงพลที่อยู่ในห้องควบคุมตัวนะ
เพียงแต่ว่าเป็นห่วงลูกสาวตัวเองเป็นห่วงป้าแตนมากกว่า
ตำรวจไปค้นบ้านลุงพลเมื่อวานเนี่ยค่ะยายสมควรบอกว่า
คือตอนนั้นเนี่ยก็ออกไปหาหลานเพราะว่าเป็นห่วงห่วงว่าจะไม่มีคนดูแล
ในส่วนของคดีความก็เชื่อในหลักฐานของตำรวจนะคะ
ตำรวจก็คงมีหลักฐานหลายอย่างนั่นแหละ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูที่ปลายทาง
ว่าสารจะตัดสินคดีนี้อย่างไร
เรื่องของคดีความก็ว่ากันไป
แต่เรื่องของครอบครัวก็ยังต้องให้กำลังใจกันเหมือนเดิม
แม่ก็เป็นห่วงป้าแตนก็เลย ให้ณแตพาไปเยี่ยมป้าแตนนะครับ
ส่วน ในส่วนของลุงพลก็
ยายก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรนะครับ

แกคิดถึงลูกสาวเป็นห่วงลูกสาวก็ไปหาลูกสาว
ส่วนลุงพลไม่ได้คุยนะครับไม่ได้คุย
แม่แม่ไปหาเฉพาะ ป้าแตนนะครับ
แล้วก็พูดคุยเป็นยังไงบ้าง
ณแต่ เชื่อใน หลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีนะครับ
ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐาน หลายๆอย่างมาประกอบ ศาลจึงเชื่อว่า
บุคคลนี้นะครับเป็นบุคคลที่ น่าจะเป็นคนที่กระทำเนอะ

ซึ่งส่วนว่าจริงไม่จริงหรืออะไรยังไงนะครับ
ผมก็ รอดู สารว่าเขาจะตัดสินยังไงนะครับ

ก็ยังเป็นห่วงกันทุกคนนะครับ
ไม่ว่าทางผู้สูญเสียแล้วก็ทางด้านป้าแตนนะครับ
ก็จะดูอยู่ห่างแล้วก็ ตอนนี้ก็ตากับยายนะครับ
ตากับยายก็พยายามประคับประคองครอบครัว
ไม่ให้ ให้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับ
ในส่วนของคดีก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินไปตามกฎหมายนะครับ

น้องชายของคุณแม่สาวิตรี
ช่วงมีข่าวแรกนี่ก็ทัวร์ลงอยู่เหมือนกัน

สุดท้ายวันนี้ก็เป็นไปตามหมายจับที่มีผู้ต้องหานะครับ
แต่ว่าตามกระบวนการขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ผู้ต้องหาก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ

เขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีนะครับ